ส่วนคดีชายวัยกลางคนที่ไปทำร้ายเด็กชายอายุ เจ็ด ขวบ

ซึ่งก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก
ล่าสุดผู้ต้องหาเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว
พร้อมกับเปิดใจครั้งแรกนะครับ
รับว่าทำเกินกว่าเหตุเนื่องจากว่าบันดาลโทษะ

ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ ผมได้ยินลูกผมร้อง คิดว่าลูกผมคงเจ็บครับ ไม่ไม่ไม่เครียดไม่อะไรหรอกครับครับ ว่า
เสียงเปิดใจครั้งแรกของนายอำนาจกลับทอง
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายเด็กชายแมนอายุเจ็ดขวบ

ในสังคมโซเชียลเพียงข้ามคืน

จากปัญหาครอบครัวที่เลิกลากับภรรยา

แต่เพราะคิดว่าลูกชายถูกทำร้าย

แล้วเห็นภาพลูกชายร้องไห้จึงเกิดความโม

ลูกชายเขาขึ้นมาบอกผมบ่อยว่า

ผมขอยอมรับผิดครับ
เขายอมรับว่าหลังเกิดเหตุรู้สึกผิด
พาลูกชายไปนอนในปั๊มน้ำมันใกล้บ้าน
เนื่องจากเกรงว่าจะได้รับอันตราย

เผยแพร่ในสังคมโซเชียลอย่างกว้างขวาง
แต่เนื่องจากเขาไม่สามารถเข้าพักที่บ้าน

ตัดสินใจเข้ามอบตัวกับตำรวจ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นสร้างผลกระทบในวงกว้างนะคะ
โดยเฉพาะภายในชุมชนบ้านเอื้ออาทรแห่งนี้
เพราะว่าความเห็นนั้นแบ่งออกเป็นสองฝ่าย
ฝ่ายหนึ่งเห็นว่าการกระทำน่าจะเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่าน่าจะเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือไม่ค่ะ
เพื่อนบ้านรายหนึ่งเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ไม่เชื่อว่าคนในภาพกล้องวงจรปิดเป็นนายอำนาจ
เพราะมีพฤติกรรมความรุนแรงเกินไป

ซึ่งเป็นคนเงียบและนิสัยดี
ไปอยู่ส่วนตัวเขาจะไม่ยุ่งกับใคร จะเลี้ยงลูกดูแลลูกอย่างเดียวแบบเนี้ยตื่นกลางคืนก็ไปทำงานแล้วก็ฝากลูกไว้กับป้า ตอนเช้ามาแกก็รับไปส่งโรงเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่เลยเป็นคนเย็น แล้วเขาเป็นอืมแล้วจริงๆแกเป็นคนอารมณ์ร้อนไหมคะ ขึ้นคิดว่ามันจะมาจากสาเหตุไหน อืมอันนี้ก็มันเดาไม่ออกเนาะ น่าจะเกี่ยวกับครอบครัวปัญหาเรื่องเมียเรื่องอะไรด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอกาสกับพ่อของเด็กซึ่งทำร้ายร่างกายตัวนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาจะได้มีใช้ชีวิตในสังคมได้

เราก็อยากให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไป
ทั้งสองครอบครัวอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทร
ปัญญารามอินทราย่านคลองสำวามาหลายปี
จึงทำให้รู้จักและคุ้นเคยกัน
เหตุการณ์นี้แบ่งออกเป็นสองคดี
คือคดีเด็กอายุต่ำกว่าสิบปีทำร้ายร่างกายกัน
ซึ่งกรณีนี้ตำรวจไม่จำเป็นต้องดำเนินคดี
หรือแจ้งข้อกล่าวหากับเด็กที่ก่อเหตุ
ส่วนคดีผู้ใหญ่ทำร้ายร่างกายเด็ก
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา
นายอำนาจในความผิดฐานทำร้ายร่างกาย
ซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุด สาม ปี

ซึ่งเป็นคดีอาญาที่ไม่สามารถยอมความกันได้
แต่เนื่องจากผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวและไม่มีพฤติกรรมในการหลบหนี
ตำรวจจึงแจ้งข้อกล่าวหาและปล่อยตัวชั่วคราวโดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ประกันตัว
ซึ่งตำรวจยืนยันว่าคดีนี้จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายอย่างเท่าเทียม

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน